วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทาง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ภายใต้การดูแลของราชวิทยาลัย
จุฬาภรณ์นะครับ ก็ จะให้ข่าวเกี่ยวกับคุณโจอี้นะครับ
ซึ่งมารับการดูแล จากเรา นะฮะครั้งแรกที่หมอก็ได้แถลงข่าวไปละ
ว่าเข้ามาด้วยอาการยังไงนะครับ อันนี้วันนี้ก็เป็นวันที่รู้สึกสดใส
มากขึ้นนะครับแทนที่จะกังวลหรืออะไรความกังวลก็หมดไปแล้วนะครับ
เหลือแต่การแผนการดูแลคนไข้ต่อนั่นเองนะครับ ก็เราก็รับคุณโจอี้มาจากโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะฮะ ด้วยอาการแขนขาอ่อนแรงพูดจาสื่อสารไม่ได้ นะครับ
แล้วก็ประวัติการรักษาที่ที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาเราก็พูดไปตั้งแต่แถลงข่าวครั้งแรกแล้วนะครับ
ปัจจุบันตอนนี้คุณโจอี้ดีขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละนะครับ แขนขาที่อ่อนแรงก็เริ่มดีขึ้น
เราก็ได้วางแผนว่าจะดูแลกันยังไงต่อไปนะครับ การวางแผนการรักษาเราไม่ได้ทำเฉพาะ การรักษาอย่างเดียว
ก็ดูแลฟื้นฟูในอนาคตเราก็จะวางแผนร่วมมือกับคนที่จะพาคุณโจอี้ไปดูแลต่อ
ซึ่งมาที่นี่นะก็จะเป็น industry นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ลองถามทางทาง
ทางที่จะรับดูแลต่อให้ได้นะครับ ในส่วนของเราเราก็วางแผนไว้ทั้งหมดละ
ตั้งแต่ว่าออกไปแล้วจะทำอะไรบ้างนะครับ การ การฟื้นฟู ให้คนไข้กลับมา
ให้คุณโจอี้กลับมาทำงานได้ตามปกติร้องเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ได้วางแผนไปหมดแล้ว นะครับ
การที่เรามาให้ข่าววันนี้เพื่อจะได้จบ การรักษา นะฮะของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ
แล้วแผนการรักษาต่อไปก็เดี๋ยวจะคุยฟังถ้าใครสนใจ นะครับ
ก็มีแค่นี้ ตอนนี้เดี๋ยวถ้าใครสนใจจะซักถามอะไรก็เชิญได้
เรามีทั้งหมอที่ดูแลเรื่องการติดเชื้อนะครับหมอคุณหมอกายภาพนะครับ
แม้กระทั่งคุณโจอี้เอง เดี๋ยวคงจะพูดอะไรกับเราเล็กๆน้อยๆนะ
ตามสภาพนะครับ ตอนนี้เรื่องสมองจบหยุดเรียบร้อยนะครับ
ไม่มีอาการที่แทรกซ้อนอะไรนะครับ ก็มีแต่จะ ดีขึ้น
ตอนนี้ตอนนี้ก็ก็ รอการฟื้นฟูเท่านั้นเองแต่ทุกอย่างหยุดแล้ว ครับ
ตอนนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับด้านกายภาพนะครับ เดี๋ยวคุณหมอทางกายภาพ

เหลือตนเองได้ง่าย ๆ ในการทำกิจวัตรประจำวัน แล้วก็ในเรื่องของการทานอาหารที่ตอนแรกเนี่ยไม่สามารถทานเองทางปากได้
ตอนนี้ก็สามารถทานอาหารเองทางปากได้ตามปกติ ส่วนในเรื่องของการสื่อสารนะคะ
ตอนนี้คนไข้เข้าใจเกือบทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่าการพูดการที่จะอธิบายเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่เก่งนักค่ะ แต่ว่าก็อยู่ในเรื่องในช่วงของการฝึกฝนแล้วก็ฟื้นฟูค่ะ การช่วยเหลือตัวเองขยับลุกนั่ง ยืน ย้ายขึ้นลงเก้าอี้เนี่ยสามารถทำได้ดีค่ะ เพียงแต่ว่ายัง ในเรื่องของการเดินเนี่ยเนื่องจากคนไข้ตัวใหญ่ก็ยังฝึก
โดยแนวโน้มก็คืออันนี้เราต้องรอการฟื้นฟูของกล้ามเนื้อว่าถ้ามันมามากขึ้นก็อาจจะสามารถเดินได้ดีขึ้นค่ะ ใช้เวลานอนประมาณเท่าไหร่ อันนี้ยังไม่สามารถระบุเวลาที่ชัดเจนได้ค่ะ สิ่งที่ต้องให้คนไข้ระวังในช่วงที่ต้องไปอยู่บ้านที่จะอยู่ความดูแลของหมอมันมีเรื่องไหนที่ต้องกำชับเป็นพิเศษไหมคะ คือตอนนี้เนื่องจากแผนการรักษาคือคนไข้จะไปอยู่ในสถานดูแลพักฟื้นทางด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูอะค่ะ ดังนั้น
ก็จะมีทีมที่ดูแลคล้ายคลึงกับที่โรงพยาบาลมาก
มีทั้งทีมนักกายภาพบำบัดนักฝึกฝน กิจกรรมค่ะ

ดังนั้นเบื้องต้นนะตอนนี้จึงยังไม่ต้องน่ากังวลค่ะ
ส่วนในเรื่องของการถ้าคนไข้กลับไปอยู่ที่บ้าน
ทักษะที่ทางที่โรงพยาบาลสอนไปเพื่อที่จะให้มันมีการฟื้นฟูมากขึ้น
อันนี้ไม่สามารถระบุได้แน่ชัดในแต่ละคนค่ะ
ขึ้นอยู่กับความสามารถในการดูแลที่บ้าน
ขึ้นอยู่กับกำลังที่ฟื้นฟูค่ะ
สำหรับคนไข้คือในช่วงสองสัปดาห์ที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
คนไข้ถือว่าฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วมาก

ไม่มีโรคไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรยังไงเลยใช่ไหมคะ
ณตอนนี้ไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรเลยค่ะ

แล้วก็ผ่านผ่านพ้นช่วงปอดอักเสบไปได้นะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ก็ดีขึ้นแล้วนะครับก็จบ
ก็จะมีปัญหาเรื่องการการ การกินการกลืน
นะฮะแต่ตอนนี้ค่อนข้างจะดีนะครับ

บางทีจะมีปัญหาเรื่องสำลักได้นะฮะซึ่ง
ซึ่งของคุณโจอี้ก็ไม่น่าจะมีประเด็นนี้ที่ต้องกังวลแล้วนะครับ
ค่อนข้างแข็งแรงมาก
คนไข้ดี คือดูแลช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ก็เนี่ยครับดี พี่โจอี้
มามามา
ก็ อุ้ย อืมเอ่อ my อืม คือคือ อะ ครับ
ก็ ผม

อ่า

ก็ หลายหลายช่อง ก็ ช่วยเอ่อ ช่วยช่วย บอกแม่ดี
ว่า บอกว่า ตอนเนี้ย ผมเอ่อ เริ่มมี มัน เอ่อไม่ไม่รู้อะจะจะจะพูดยังไง

กอด เอ่อ วง ด้วยด้วยด้วยด้วย

Mang mang mangอย่าง

อันนี้ยายยากจริง
คือพอดีที่แบบคิดหรือว่าอยากจะพูดออกมาค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของการ ประกอบคำพูดเนี้ยยังตอนนี้ยังไม่ไม่เต็มร้อย
แต่ว่าเรื่องของความเข้าใจคนไข้เข้าใจดี
แล้วก็คนไข้คือ มีความสามารถในการเรียนรู้ที่ดี
เพียงแต่เหลือแค่เรื่องของการพูดที่ยังยากอยู่เท่านั้นเองค่ะ
เขาบอกว่ามัน มันมีหลายอย่างที่อยากจะอธิบายแต่มันยากที่จะพูดค่ะ
คือมีปัญหาในเรื่องของการเรียบเรียงคำพูดค่ะ
เพราะว่าในตอนแรกที่มานอนโรงพยาบาลเนี่ยคือพูดไม่ได้เลยค่ะ
แล้วก็ไม่เข้าใจด้วยในช่วงแรก

สามารถเข้าใจทุกอย่างที่เราถามนะ
เพียงแต่ว่ามันเรียบเรียงคำพูดออกมายากแค่นั้นเอง
ซึ่งอยู่ มันเกิดขึ้นจากอะไรครับ

อ่าผมเองยังไม่
ยังยังไม่ แค่ บางบาง
วางวางขา อืม ขายังไม่มีแรง อืม
แต่พวกนี้ยัง
แรงซีกนู้นยังดีอยู่ เออ ก็
ต้อง เอ็นดู

เรียบร้อยหมดทุกอย่างเราวางแผนเรียบร้อย
การรักษาปัจจุบันเราไม่ได้ดูเฉพาะคนไข้นะครับ ดูในภาพรวมนะครับ
ว่าคนไข้จะอยู่ยังไงวางแผนยังไงและต้องกลับมาดูแลกับเรายังไง

ครับก็ต้องมีบ้าง

แต่บางครั้งอาจจะมีหน่วยเยี่ยมบ้านซึ่งเราก็มีนะครับ
หน่วยที่ออกไปดูว่าสถานที่ว่าอยู่ที่อยู่เป็นยังไงจะต้องทำไงต่อวางแผน
เพราะบางครั้งคนไข้มาเนี่ยเราไม่รู้ว่าสภาพแวดล้อมคนไข้เป็นยังไง
นะเราก็ไปดูให้ถึงที่อยู่แล้วนะครับเราเรียกว่าหน่วยหน่วยเยี่ยมบ้าน
เราต้องแอบ เออ หนักแน่น
หนักแน่นแล้วก็อย่างที่ว่ามาอยู่ตอนแรก
หนักกว่านี้เยอะ หนักกว่านี้เยอะนี่ถือว่า รับสภาพไปหมดละเรียบร้อยนะครับ

แสดงว่าโจอี้สบายใจกับ คือไม่คิดมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เอ่อ
เรื่องไม่ไม่มีอะไรอะมีเรื่องจ๋า

นะครับ เพื่อนๆจะจัดคอนเสิร์ตให้รับทราบ
เจิดจัน มัน

สิบ สามสิบครับ เอ่อ

ผม ต้องต้อง ต้องกรต้องการเป็นเป็น

คือคือคุณคุณโจอี้เขาอยากจะขอบคุณ ทุกคน

ทั้งสื่อมวลชนนะฮะ
แล้วก็แม้กระทั่งโรงพยาบาลนี้ที่ดูแลมา
กับเรื่องคดีความ

พอพอคดีแล้ว ออกออกมา หนึ่งหนึ่งวันก็ ไปเอ่อ

ปดีเป็นนางแด้อ่านายแด้

เป็นแค่กี่รู
อืม

จบไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีแต่จะทำตัวให้ดีขึ้น
อืม

เก่าก็ก็ส่วนเก่าปัญหาก็ก็จบนะครับตอนนี้มีแต่ทำตัวให้ให้ให้ดี

ด้าน ก็คือเราก็อยากกลับมาเต้นเหมือนเดิม กลับมา สู้เนาะโจอี้ ครับ ครับ
เกตว่าวันนี้วันนี้ที่แถลงข่าวที่นี่ เพื่อจริงๆเนี่ย
ใจหมอเนี่ย ที่ต่างกับเขาที่นี่เพื่อให้รู้ว่าราชวิทยาลัย
พรตอนนี้เราทำอะไรอยู่ ที่นี่ที่นี่เดี๋ยวนี้เราดูโรคทั่วๆไปละนะครับ
เดี๋ยวที่นี่ที่นี่เป็นศูนย์ที่เราตั้งขึ้นใหม่ เพื่อฝึกอบรมเรื่องภัยพิบัติกับการแพทย์ฉุกเฉิน
ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเบนนะครับ ซึ่งมาดูแลดูแลคุณโจอี้มาตลอดตั้งแต่พามาที่นี่
ซึ่งเขาเขารับผิดชอบการกู้ภัยเขตคลองเตย นะซึ่งเราตอนนี้ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เราทำเรื่องภัยพิบัตินะครับ
เราฝึกอบรมให้พนักงานทั้งหลายของทั้งประเทศทั้งปอเต็กตึง นะฮะทั้งอะไรก็ตามที่อยากให้เราฝึกนะครับ
เพราะพวกกู้ภัยเขาไม่รู้เรื่องการแพทย์แต่เราจะอบรมเรื่องการแพทย์ให้
ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำเป็นรุ่นที่สองละเดี๋ยวของคุณเบนจะเป็นรุ่นที่สามรุ่นที่สองที่เราทำให้ นะครับ
เพื่อให้ว่าเวลามีคนไข้อย่างคุณโจอี้หรืออะไร หรือใครอะไรตามเรียกไปจะได้ดูแลได้ถูกต้อง นะ
และอย่างที่นี่เราเป็นศูนย์โรคหัวใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรารับ refer คนไข้จากที่อื่นเรื่องหัวใจนะครับ
เดี๋ยวทางหมอทางโรคหัวใจก็อยู่ละนะครับ เดี๋ยวใครอยากจะถามว่าที่นี่หัวใจเป็นยังไงใครเข้ามาต้องใจอะไรบ้าง
ซึ่งมาตรฐานนี่คือใครเป็นโรคหัวใจทั่วประเทศเรารับโดยไม่ต้องจ่ายส่วนเกิน เราดูแลให้จนจบนะครับ
คุณหมออีกนิดนึงครับแล้วเรื่องค่าใช้จ่ายครับนี่คืออยู่ในสามสิบบาทหรือว่า ค่าใช้จ่ายอยู่ในสามสิบบาทซึ่งโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาส่งมาให้นะครับก็มีส่วนเกินบ้างซึ่งคุณเบนรับผิดชอบไปเรียบร้อย ครับ
โอเคนะ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้เรื่องภัยพิบัตินะครับ ศูนย์เป็นยังไงนะ
เป็นโรคที่มีปัญหามากในประเทศเราซึ่งมีทั้งหลอดเลือดตันหลอดเลือดอะไรอย่างเงี้ย
เรารับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ โอเค อีกรอบนะคะให้เรื่องเล่านะ
พีทหลบสิคะนั่นไงใหญ่เลยเราอะ
โจอี้กล้องนี้ครับ โจอี้กล้องอะมองอะ ขอสองนิ้วด้วยไหมครับเดี๋ยวซ้ำ สองนิ้วสองนิ้วเดี๋ยวซ้ำสองนิ้วสองนิ้วเออ กล้องนี้กล้องนี้เอามาสองนิ้ว มาหลายช่องมาก เราสาม

ต้องนี้พี่พี่ โจยี่ทางนี้หน่อยครับผม เอาคุณชอย